ไปดูเรื่องของผลไม้กันบ้าง
ผลไม้มันก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายรูปทรง
แต่ถ้าคุณได้ดูผลไม้เหล่านี้คุณจะบอกเลยว่าอะไรกันคะเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้แปลก
แปลกขนาดที่ต้องร้องอุทานออกมาว่าเฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย
เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรี
มีของแปลกผุดผุดโผล่มาให้ดูอีกแล้วล่ะครับ
ว่าแต่จะเป็นอะไรตามไปดูกันสิจ๊ะ
ชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ต่างเข้ามากราบไหว้ขอโชคลาภหลังทราบข่าวว่ามีต้นมะพร้าวออกช่อ
มามีรูปร่างคล้ายกับพญานาคที่บ้านของคุณทัพทิมสุขเหงาอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง
โดยคุณทัพทิมบอกว่ามะพร้าวต้นนี้เนี่ยออกช่อมาคล้ายกับเสียญพญานาค
นับดูแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสี่เสียนส่วนสาเหตุที่ต้นมะพร้าวออกช่อมาแบบนี้นั้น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
เมื่อชาวบ้านในระแวกนี้รู้ข่าวก็จึงมาดูและทำการขอโชคด้วยการจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขสามตัวตามระเบียบและพร้อมนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
และหากพูดถึงอะไรแปลกเราก็จะนึกถึงเมืองพยาวขึ้นมาเลยทันที
งานนี้มีผลไม้แปลกถึงสองชนิดมาให้ดูว่าแต่จะแปลกยังไงและคล้ายกับอะไรไปดูกันครับ
คุณผู้ชมว่าผลไม้ทั้งสองชนิดเนี่ยมันแปลกคล้ายกับอะไร
พยาวบอกว่าผลไม้ทั้งสองชนิดนี้เนี่ยคล้ายกับอวัยวะเพศชายและเพศหญิง
โดยผลไม้ทั้งสองชนิดนี่คือลูกมะนาวแป้นกับลูกขนุน
แอ้วเล่าให้ฟังว่าลูกขนุนเนี่ยจะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
ตรงที่มันมีติ่งตรงกลางยื่นออกมาและมีขนาดเท่ากับไข่เป็ด
ส่วนลูกมะนาวแป้นจะมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศหญิง
หากสังเกตตรงกลางของลูกก็จะดูมันคล้ายมาก
โดยผลไม้ทั้งสองเนี่ยเป็นผลไม้ของตาแอ้วที่ปลูกเอาไว้
พอเห็นว่ามันมีลักษณะแปลกดีจึงเก็บเอามาไว้บูชาตามความเชื่อ
เพราะถือว่าเป็นของขลังมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมค้าขายและโชคลาภ
ซึ่งตาแอ้วก็มีอาชีพเสริมคืออัดกรอบรูปพระเครื่อง
เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาลามกแต่อย่างใดนะครับ
เราเพียงนำมาให้ดูในความแปลกของลูกมะนาวแป้นกับลูกขนุนเท่านั้น
ส่วนตาแอ้วที่เขาเก็บไว้บูชาก็เพราะเขามีความเชื่ออย่าดราม่ากันนะครับ

มันช่างคิดจินตนาการซะจริงเลยจ้ะ

แต่ว่าความผิดปกติต่างมันก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน